ท่านผู้ชมครับมีคนในวงการบันเทิงวันนี้ติดโควิดที่เปิดเผยเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
เธอเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง อายุยี่สิบแปดได้นะฮะ น้องพิมถา
เป็นเน็ตไอดอลสาวสวยนะครับคือน้องเนี่ยปกติอยู่กรุงเทพใช่แล้วไปเชียงใหม่ค่ะ
คือเชียงใหม่ตอนนี้มีประกาศนะฮะผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ยต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่ปรากฏว่าพอพิมถาไปถึงเนี่ยแล้วติดโควิดนะครับทุกผู้ชมครับ
ตั้งแต่ลงเครื่องบินที่เชียงใหม่เนี่ยยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบมิถุนายนในช่วงเวลาที่อยู่
คือพิมถาแทบจะไม่ได้อยู่นิ่งกับที่เลยค่ะ ร้านอาหารร้านกาแฟ
บ้านเพื่อนบ้านอะไรไปหมดเลยค่ะ ใช่ ไปถึงลำพูนด้วย
คนก็เลยถามว่าเอ้าไม่กักตัวเหรอ
ก็จังหวัดเขามี กฎของเขาอยู่ว่าที่เชียงใหม่เนี่ย
ใครมาจากพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัวสิบสี่วัน ค่ะ
ทำไมน้องไปเยอะเหลือเกินแต่ว่าพิมถาเขาก็ออกมาขอโทษนะนะ
ผ่านสังคมออนไลน์ของเขาแต่คนก็มีคำถามเยอะแล้วครับ
คอมมงคอมเมนต์ต่างนานานะครับเกี่ยวกับเรื่องของมาตรฐานต่างด้วย
โดยเฉพาะที่เป็นคนในวงการบันเทิงต้องเป็นแบบอย่างของสังคมด้วย
นี่วันนี้เทรนด์ทวิตเตอร์ถึงขั้นขึ้นอันดับหนึ่งอะ ค่ะ
แท็กพิมถาเนี่ย นะฮะ เรื่องการเมืองนี่ ใช่ค่ะ
วันนี้ยังติดเทรนลองลองลงมานะ นะฮะเดี๋ยวเรื่องการเมืองเดี๋ยวก็มีให้ตามกันนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับคือพิมถาเนี่ยบางคนบอกว่า
ยังมีอีกหลายที่ที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ในไทม์ไลน์ก็มีนะฮะ ก็มีแบงค์ทิตินะครับ
ซึ่งแบงค์ทิติถ้าจำได้เนี่ยเป็นดารานุ่มที่เคยติดโควิด สิบเก้า มาก่อนแล้ว ตั้งแต่ระลอกแรก
ตอนนี้รักษาหายแล้วออกมาโพสต์เหมือนกันบอกว่า
ผมก็ไปเชียงใหม่กับพิมถาด้วยนะคือไปคุยธุรกิจกัน
ขอให้พิมถาเนี่ยพาไปพบคนที่เชียงใหม่ แล้วก็กลับมาก่อนเมื่อ ยี่สิบแปด มิถุนายน
ค่ะ พอรู้ว่าพิมถาติดแบงก์ก็บอกว่าตอนนี้ผมก็กักตัวทันทีนะ
ไปตรวจหาเชื้อแล้วกำลังรอผลอยู่นะครับ
เราถามเกี่ยวกับเรื่องของพิมถาไปยังคุณแม่ของน้องพิมถานะครับ
คุณแม่เนี่ยเราโทรไปคุณแม่รับสายแต่บอกว่ายังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์อะไร
ให้ข้อมูลสั้นว่าลูกสาวเนี่ยไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วนะ
แต่ก็ติดอีกนั่นแหละที่บ้านเนี่ยก็มีลูกสาวคนเดียวที่ติด
คนอื่นไปตรวจแล้วไม่พบเชื้อนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ส่วนจะติดจากไหนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาคงไล่สอบสวนโรคกันต่อ